ก็เรื่องของกีฬานะครับต้องติดตามกันหน่อยถึงแม้ว่า
โรคโควิดสิบเก้าเนี่ยยังระบาดกันอยู่นะครับ
การแข่งขันกีฬาก็ยังไม่ได้กลับมาแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของนักเตะแล้วล่ะครับ

ตอนนี้โดนยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือมีข่าวลือมาตลอดนะครับ
วันที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าการยกเลิกสัญญาครั้งนี้
นอกเหนือจากตุนเยสแล้วเนี่ยก่อนหน้าตุนเยสอย่างจองแจยองก็ถูกยกเลิกสัญญาไปก่อนหน้านี้
ก็มีรายงานแหละครับว่าบุรีรำเนี่ยเตรียมที่จะยกเลิกสัญญาอีกนะครับ
ก็มีอยู่ในข่ายอย่างเควินอินเกรโซดาเต็ฟิลิปปินส์
และริคาโดบูเอโนกองหน้าบราซิลอีกด้วย
แต่ยังต้องรอการยืนยันคอนเฟิร์มก่อนนะครับ
ทั้งนี้ครับบุรีรำเนี่ยอาจจะเสริมตัวต่างชาติเพิ่มนะครับ

ซึ่งรอบแรกจะเปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
จัดโครงการช้างศึกทำด้วยใจส่งให้โรงพยาบาล
ก็นำนักฟุตบอลทำอาหารเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลต่างนะครับ

ครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นลีซ่อธิรเทพวิโนไทยนะครับ
ทำเมนูข้าวไรซ์เบอรี่พร้อมกับอกไก่อบ
ไข่ต้มบล็อกโคลี่แครอทเนี่ยไปมอบให้กับบุคลากร
ของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน
คณะเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล

เนื่องจากทำอาหารตั้งแต่ในช่วงเช้ามืดแล้ว
แล้วก็ฝากให้คนอื่นเขาไปส่งให้แทนนะครับ
ซึ่งทางด้านนายวรงทิวทัศน์เลขานุการบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนมอบในครั้งนี้ก็กล่าวว่า
ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าทำให้บุคลากรทางการแพทย์
ต้องทำงานหนักขึ้นสมาคมจึงจัดกิจกรรมนี้
เพื่อส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักนะครับ
ไปกันที่วงการสนุกเกอร์กันบ้างนะครับ
ตองสิทธิ์ชอยครับระดับตำนานเลยครับ
หรือว่าในชื่อรัชพลผู้อบอ้อมนะครับ

และถุงยางชีพ สี่ร้อย ชุดให้กับชาวบ้าน
ชุมชนวัดสะพานเขตคลองเตย
ก็นำเงินจากการบริจาคของ
สุนทรจารุมลนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดกับหมูปากน้ำนบพลแสงคำ
สอยคิวมือสี่สิบสองของโลกและคนในวงการสนุกเกอร์มาจัดซื้อ
เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยต่องและครอบครัวนะครับก็ไปแจกข้าวกล่องและถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่ซอยโปโลสี่เขตปทุมวัน
ประทีปและวันที่ ห้า พฤษภาคมจะไปบริจาคที่เขตสำโรงเหนือนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับ เอฟ วัน เทพชยาอุ่นหนูนักสนุกเกอร์มือ ยี่สิบสอง ของโลก และอีกคนครับก็คือหมูปักน้ำนพลแสงคำ
ก็ร่วมกับทีมงานสนุกเกอร์คอมมูนิตี้นำโดยอาจารย์ติ๊กสากลกิจสุจริตกุลกรรมการผู้ตัดสินของสมาคมกีฬาบิลเลียด
นำถุงยังชีพ สามร้อย ชุดครับที่ได้งบจากโครงการคนรักสนุกเกอร์ทั่วไทยต้านภัยโควิด สิบเก้า
ไปมอบให้กับชาวบ้านที่ซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามเมื่อวานนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ไปมอบอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลธัญบุรี